คุณผู้ชมครับช่วงนี้พาไปติดตามบรรยากาศสดๆเลยจากอำเภอโขงเจียม
จังหวัดอุบลราชธานีนะฮะส่วนหน้าของพายุโนอึนเนี่ย
ผ่านมาที่ประเทศไทยแล้วน้ำป่าเริ่มหลากมาในบางพื้นที่
แล้วก็ถนนบางส่วนเริ่มถูกตัดขาดกันแล้วสถานการณ์ล่าสุดเป็นอย่างไร
แล้วก็พื้นที่นั้นมีการเตรียมพร้อมรับมืออย่างไรติดตามพร้อมกันกับคุณปิยชาติคงถิ่น
รายงานสดมาจากอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธา

ที่อำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ

ให้ตอนนี้นะครับมีน้ำป่าไหลหลาก
ในหลายพื้นที่อย่างจุดที่ผมยืนอยู่ตอนนี้นะครับ
ก็คือพื้นที่บ้านห้วยหมากใต้

ไหลลงไปที่แม่น้ำโขงนะครับน้ำค่อนข้าง

นตกหนักจากอิทธิพลของพายุโซน
โนอึนนะครับที่กำลังส่งผลกระ
ทบในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีเนี่ย
ตอนนี้นะครับ จะให้คุณผู้ชมไปดูภาพนะครับ
ที่พื้นที่บ้านห้วยหมักใต้นะครับ

ก็มีน้ำป่าไหลหลากลงมานะครับทำให้ถนนหลาย

ซึ่งรถเล็กก็ไม่สามารถ
สัญจรผ่านได้ในถนนบางสายนะครับ

ถือว่าน่ากลัวทีเดียวนะครับเนื่องจากว่า
ตลอดคืนที่ผ่านมานั้นเราได้เช็คไป
กรมอุตุนิยมวิทยาในพื้นที่นะครับ

สมนะครับมากกว่าร้อยมิลลิเมตรครับ
ในอำเภอเมืองวารินชำราบ

ขนของขึ้นที่สูงนะครับเพราะเกรงว่าจะได้รับ
ผลกระทบจากน้ำท่วมนะครับโดยเฉพาะใน
ตัวเมืองวารินชำราบนะครับ
ก็มีน้ำท่วมขังในหลายพื้นที่นะครับ

มาอย่างต่อเนื่องก็จะทำให้ปริมาณน้ำ
มูลนั้นเพิ่มสูงขึ้นและอาจจะส่ง

ในพื้นที่อำเภอเดชอุดมเองนะครับ

ได้รับผลกระทบเช่นกันรวมถึง
มี ต้นไม้หักโค้นนะครับ
ซึ่งตลอดทั้งวันนี้นะครับ

โดยไม่มีท่าทีเลยว่าจะหยุดตกนะครับ
ประชาชนก็จะกังวลนะครับว่า
หากฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่อง
เนื่องแล้วก็หนักแบบนี้นะครับก็อาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมได้นะครับ ส่วนปริมาณฝนนะครับที่ตกลงมานะครับ
ก็ทำให้ ในพื้นที่อำเภอสิรินทรนะครับ
โดยเฉพาะเขื่อนสิรินทรที่สามารถรับน้ำได้ หนึ่งพันเก้าร้อย ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ
ขณะนี้น้ำในความจุอ่างล่าสุดมีประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ
สามารถรับน้ำได้อีกประมาณหกร้อยล้านลูกบาทเมตรหรือคิดเป็นร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ซึ่งหากอิทธิพลพายุโนอึนนะครับก็ตกหนักลงมาอีก สามสี่ วันเนี่ย
ก็ยังสามารถรับมือได้นะครับส่วนแผนการระบายน้ำของเขื่อนปากมูลนะครับ
ก็จะมีการวางแผนกันนะครับมีเกณฑ์ว่าถ้าน้ำแตะในระดับสูงสุด
ถึงจะระบายลงสู่แม่น้ำโขงแล้วก็จะแจ้งประชาชนในพื้นที่ท้ายเขื่อน
ให้ทราบล่วงหน้านะครับก่อนที่จะมีการปล่อยน้ำ
เหมือนกับปีที่แล้วเนี่ยทางเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าอาจจะไม่ส่งผลให้น้ำท่วมนะครับ
เพราะว่าจะมีการบริหารจัดการน้ำเหนือเขื่อนปากมูลนะครับ
ส่วนทางจังหวัดนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี
นายสริตวิทูลในฐานะผู้อำนวยการศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดอุบลราชธานี
ก็สั่งตั้งศูนย์บัญชาการที่สารากลางจังหวัด
จับตาการเคลื่อนตัวของพายุโนอื่นตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เพื่อที่จะบูรณาการให้ความช่วยเหลือประชาชน
โดยเตรียมวัสดุอุปกรณ์เครื่องสูบน้ำเลื่อยยนต์เครื่องมือตัดทาง
คอยให้ความช่วยเหลือประชาชนหากได้รับการร้องขอ
แล้วก็วันนี้เองก็จะมีการไปแจกกระสอบทรายให้กับประชาชน
ที่ต้องการนำไปวางปิดกั้นไม่ให้น้ำไหลเข้าอาคารบ้านเรือน
แต่ขณะนี้ปริมาณฝนเองก็ยังไม่ส่งผลกระทบในตัวเทศบาลเมืองอุบลราชธานีนะครับ
แต่ก็ต้องเตรียมรับมือกันอย่างใกล้ชิดนะครับเพราะว่าฝนนั้นตกลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับ
อย่างที่เห็นตอนนี้นะครับก็ในพื้นที่บ้านห้วยหมักใต้อำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานี
ฝนยังตกลงมาอย่างต่อเนื่องครับอย่างที่บอกว่าปริมาณน้ำฝนที่ไหลลงมาจากเขานั้นก็ค่อนข้างมากนะครับ
หากฝนยังตกลงมาต่อเนื่องแบบนี้ก็เสี่ยงที่จะเกิดน้ำป่าไหลหลากได้นะครับ
แล้วก็ทางหน่วยงานในพื้นที่ก็ได้แจ้งเตือนประชาชนนะครับให้ระมัดระวังนะครับ
เพราะว่าตอนนี้นอกจากฝนจะตกหนักแล้วมีน้ำป่าไหลหลากแล้ว
ยังมีลมกระโชกแรงด้วยนะครับนี่ก็คือสถานการณ์ล่าสุดในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี
ปิยชาติคงถิ่นนะครับรายงานสดจากอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีครับ
ครับขอบคุณคุณปิยชาตินะฮะพี่น้องชาวอีสานชาวภาคเหนือเตรียมพร้อมรับมือกันให้ดีเพื่อความปลอดภัยนะครับ